เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ผู้ต้องขังชายห้าคนได้หลบหนีออกจากเรือนจำ
จังหวัดสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะฮะช่วงตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมา
โอ้โหแล้วมีคนมารับนะ นัดหมายมีคนมารับทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติดนะฮะ
ทีนี้ช่วงระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยแล้วถูกฝากขังเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยช่วงนี้เขาต้องกักตัวไว้ก่อน
อืมอ่าต้องไปอยู่ในจุดที่เป็นห้องกักตัวผู้ต้องขังก่อน
ค่ะป้องกันโควิดสิบเก้า ถูกต้องนะครับโอ้โหแล้วห้าคนนี้แสบมาก
ค่ะเมื่อคืนนี้เอาไม้กระทุ้งฝ้าเพดาน
แล้วก็หนีกันไปนะฮะยังจับตัวไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้ยังไล่ตามตัวอยู่เนี่ยครับห้าคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ต้องขังชายที่หลบหนีออกจากเรือนจำจังหวัดสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะฮะอยู่ระหว่างการถูกกักตัวในห้องกักตัวชั่วคราว
ที่ใช้ในการคัดกรองผู้ต้องขังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวไล่เลี้ยงให้อีกทีนึง
แต่ว่าดูช่วงเวลาในการก่อเหตุก่อนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมา
ผู้ต้องขังชายยี่สิบเอ็ดคนตอนนั้น ถูกกักตัวอยู่ในห้องกักตัว
ของเรือนจำจังหวัดสว่างแดนดินที่อำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครเขาต้องกักตัวกันสิบสี่วัน
ตามนโยบายของเรือนจำทั่วประเทศนะฮะทีนี้ผู้ต้องขังห้าคนนี้
จากยี่สิบเอ็ดคนทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ช่วยกันใช้ไม้กระทุ้งฝ้าเพดาน
ของห้องกักตัวชั่วคราว แล้วก็ปีนขึ้นไป
ตามคานของเพดานห้อง จนสามารถหนีออกไปจากห้องกักตัวได้
ไปแบบนี้ครับจากนั้นทั้งห้าคนพอออกไปได้จากห้องกักตัวนะครับ
ก็ไปเดินตามซอกตึกนะของเรือนจำนะหลบเวรยามรักษาการ
นะครับแล้วก็พากันหนีไปจนถึงแนวรั้วของเรือนจำ
ตีสองนะฮะ ก่อนจะปีนข้ามไป โดยใช้ผ้าใบพาดข้ามรั้วลวดหนามไฟฟ้า
ที่อยู่บนกำแพงนะฮะแล้วก็โรยตัวมาข้างนอก
พวกนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีรวดหนามที่เขาปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้
อืมทำยังกันในหนังอะเนอะ เออ ใช้ผ้าใบพาดไปก่อน
จะได้ไม่ถูกดูด อ่าแล้วก็โรยตัวออกไปด้านนอกได้ ค่ะ
จากนั้นครับมีผู้หญิงคนนึงซึ่งรู้แล้วว่าเป็นแฟนสาวของหนึ่งในห้า
นะฮะ ขับรถกระบะวีโก้สีบรอนมารอไว้ครับ อืม
แล้วก็รับตัวทั้งหมดขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไปโอ้โห
นี่เป็นยังไง ไม่น่าเชื่อนะ หลบหลีกสายตาของเจ้าหน้าที่เวรยามรักษาการ ผ่านไปได้หมดเลยอะ รั้วไฟฟ้าที่เป็นรั้วลวดหนามที่ล้อมเอาไว้ โอ้โห นะคะ
มีผ้าใบมาเตรียมเอาไว้แล้วก็พาดแล้วก็ขึ้นไปได้ แสบมากอะ
นี่ฮะจุดต่างที่เจ้าหน้าที่เข้ามาดูหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนแล้วมาดูช่วงเช้าเนี่ย
ห้าคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องขังชายห้าคนนี้
มีนายพานุพงศ์โคตรชมพูอายุยี่สิบสามปี นายพานุพงศ์ถูกจับ ในข้อหา มียาบ้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เม็ดถูกจับเป็นครั้งที่สาม
นายสุริยันสุพรรณประเสริฐอายุสามสิบสามปีถูกจับกุมข้อหามียาบ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเม็ด ถูกจับเป็นครั้งแรก
นี่นะฮะนายสุริยัน นายพัดพงศ์เกตคำโส อายุสามสิบสามปีถูกจับกลุ่ม พร้อมกับยาบ้าสามสิบเม็ดถูกจับครั้งแรก
มีนายอนนท์หลักคำอายุสี่สิบสองปีถูกจับกลุ่มในข้อหาเรื่องของยาเสพติดเนี่ย โดยมียาบ้าสองร้อยแปดสิบสามเม็ดยาไอซ์ สามร้อยยี่สิบเก้ากรัมถูกจับเป็นครั้งที่สาม
แล้วดูคนที่ห้านะอีกคนนึงนะ คนนี้นะครับชื่อนายวัฒนชัยพันภักดีอายุสามสิบสี่ปีถูกจับคดียาเสพติดยาบ้าสามเม็ด ถูกจับครั้งแรก

นี่ฮะ คือโดนโทษก็แบบไม่ได้แบบนานเลยแล้วถ้าสำนึกแล้วก็พร้อมกลับตัวกลับใจเนี่ยแป๊บเดียวก็ออก
หรือว่าก็อยู่รวมตัวกันไงเขาหนีกันหมดจะไม่หนีอยู่คนเดียวก็ไม่ได้
สงสัยแต่เขาก็อยู่กันยี่สิบเอ็ดคนนะห้าคนนี้นี่ไม่รู้กักตัวกันสิบสี่วันกักตัวเป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
วางแผนกันไปวางแผนกันมากระทุ้งฝ้าเพดานแล้วก็ปีนขึ้นหนีไปเลยส่วนผู้หญิงที่มาจอดรถรออยู่นอกกำแพงแล้วก็รับไปเนี่ยนะครับ
ที่ถูกจับในข้อหายาเสพติดที่มียาบ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตร
และนายสุริยันเพิ่งถูกจับครั้งแรกเหมือนกัน ทีมข่าวของเราไป
ตรวจสอบตามแหล่งที่อยู่ตามร่องรอยที่จะแกะรอยได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับไปที่สวนยางพาราแห่งหนึ่ง
ในหมู่บ้านคำบรตำบลบ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดิน
ตรงจุดเนี้ยนะฮะเพื่อจะไปดูนางสาวลำพลู
คนที่ขับรถกระบะพาผู้ต้องขังชายหลบหนี
สวนยางพาราแห่งนี้เจ้าของเนี่ยเป็นญาติของนางสาวลำพลู
เราได้คุยกับญาติของนางสาวลำพลูนะครับบอกว่าเมื่อช่วง
ประมาณตีสี่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นออกมากรีดยางกัน
เห็นรถกระบะมาจอดอยู่ที่หน้าสวนยาง
จากนั้นคนที่นั่งในรถกระบะ ได้ตะโกนเรียกนางสาวลำพลู
นอนอยู่ในบ้านในสวนยางให้ออกมาหา
ก่อนที่นางสาวลำพลูจะขึ้นรถกระบะคันนั้นไป
ซึ่งข้อมูลที่บอกว่าผู้ต้องขังทั้งห้าคนได้เดินเท้ามาที่สวนยางพาราเนี่ย
ทางญาติที่เป็นเจ้าของสวนยางก็ยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงนะครับ
เพราะถ้าหากเดินเท้ามาถึงสวนยางพาราของเธอ
เนี่ยหมาที่เฝ้าอยู่เนี่ยต้องเห่าแน่นอนเพราะว่าเป็นคนแปลกหน้า
แล้วก็เขามากรีดยางกันอยู่เขาก็ต้องเห็นว่ามีคนเดินมา
แต่ที่เห็นก็คือมีรถกระบะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใคร
มาจอดอยู่ที่หน้าสวนยางพารา จอดอยู่สักห้านาทีแล้วก็ไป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
ไม่รู้ว่าตกลงแล้วนางสาวลำพูนเนี่ยคือยังไงกันแน่นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นรถกระบะ คันที่ไปรับผู้ต้องขังชายเนี่ย

เอาเป็นว่าเขาเห็นรถกระบะมาจอดที่หน้าสวนยางพาราเขาตีสี่
ไม่รู้ว่าตีสี่คืนนี้หรือว่ามาตีสี่คืนก่อน
แต่ว่าในรถกระบะเนี่ยพอมาจอดแล้วก็ตะโกนเรียกใช่ไหม
ตะโกนเรียกแล้ว คนในรถกระบาดที่ตะโกนเรียกนางสาวลำพูเนี่ย
นางสาวลำพูที่นอนอยู่ในสวนยางพาราก็ออกมาแล้วก็ขึ้นรถไป
ก็เลยไม่รู้ว่า คืนที่เกิดเหตุคือเมื่อคืนที่ผ่านมา

ตกลงแล้วใครกันแน่ที่ขับรถกระบะไปรับ นักโทษชายผู้ต้องขังชายทั้งห้าคน
เรื่องนี้หรือว่าเจ้าของสวนยางเขาให้ข้อมูลตามที่เขาเห็นนะนะ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่
แต่ถ้าฟังจากน้องสาวของนางสาวลำพูนะฮะชื่อนันซินีนะ
เธอบอกว่าพี่สาวเธอเนี่ยหย่ากับอดีตสามีไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็มาพักอยู่ที่สวนยางเนี่ยกับเธอพร้อมกับลูกสาวอีกคนนึง
ตลอดเวลาที่อยู่บ้านด้วยกันเธอไม่รู้เลยว่าพี่สาวเนี่ยคบหาอยู่กับใคร
รู้แค่ว่าเลิกกับสามีมาเดือนหนึ่ง
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเดือนนึงก็ไม่เคยเห็นใครมาหาด้วยนะครับ
เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาตอนนั้นเธอนอนอยู่กับพี่สาว ได้ยินเสียงคนมาเรียกชื่อ นะตะโกนเรียกอยู่นะครับ
แล้วก็เห็นพี่สาวเดินออกไปหาแล้วก็ขึ้นรถกระบะไป อ่านะฮะ
เพราะฉะนั้น แฟนสาวของหนึ่งในผู้ต้องขังที่ไปจอดรถรับแล้วขับไปเนี่ย ตกลงจะคือใคร ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของสวนยางกับน้องสาวเขาบอกว่าลำพูเนี่ยนอนอยู่ที่นี่ถึงตีสี่ แล้วมีรถกระบะมาตะโกนเรียก แล้วก็ออกไปแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ
ไม่รู้เลยว่ากระบะคันนี้เป็นของผู้ต้องขังที่หลบหนีออกมาจากเรือนจำ
คาดว่าพี่สาวของเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนพวกนี้เพิ่งหนีออกมาจากเรือนจำ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าพี่สาวของเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับรถไปรับไปรอไปช่วยเหลือผู้ต้องขังในการหลบหนี
เพราะรถที่ใช้ในการหลบหนีเป็นรถกระบะของใครก็ไม่รู้
ส่วนความสัมพันธ์กับนายสุริยัน ที่เป็นอดีตสามีของพี่สาวเธอเป็นหนึ่งในผู้หลบหนีเนี่ย
เธอก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่คบหากันเมื่อไหร่คบหากันแบบไหนอะไรยังไง
เพราะเธอรู้แค่ว่าพี่สาวของเธอเลิกกับสามีซึ่งเธอไม่รู้ว่าสามีคนนั้นคือใคร

แต่ว่าได้ยินเสียงรถหนูนะได้ยินเสียงรถว่ามารับแต่ว่าตัวเราตื่นมาไม่ทัน
คือคือเมื่อวานอุ้มก็นอนอยู่ที่บ้านนี้กับเรา

เขาก็มาเอาตัวอุ้มออกไปใช่

รถ ก็น่าจะเป็นรถ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถของใคร
ก็คือตัวของอุ้มเองกับสุริยันเนี่ยเขาคบกันเราเราทราบ
ไม่ทราบ ไม่ทราบ ใช่คือไม่มีใครทราบเลยว่าเขาคบกัน ไม่มี
ถ้าฟังจากน้องสาวกับเจ้าของสวนยางก็คือทางลำพูเองเนี่ย
ไม่รู้ รู้แค่ว่ามีรถกระบะมาเรียกแล้วเขาก็ไป อ่าไม่ได้ ไปด้วยกัน
ขับรถกระบะแล้วไปรอรับแล้วก็ไปช่วยนะนายอัฐศิษย์ทองแสง
ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอสว่างแดนดินบอกว่าความคืบหน้าในการ
ติดตามตัวทั้งห้าคนที่หลบหนีเนี่ยนะครับตอนนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่
ส่วนที่กำลังวางแผนจัดชุดไล่ล่าตัวผู้ต้องขังชายที่หลบหนี
แล้วตอนนี้ทั้งหมดห้าคนเนี่ยเชื่อว่าแยกย้ายกันไปแล้วตามภูมิ
ลำเนาของผู้ต้องขังนะก็จะไปเช็คไปตรวจสอบหมดอะว่าแต่ละคน
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง จุดที่ต้องสงสัยที่คาดว่าจะหลบซ่อนเดี๋ยว
ไปไล่ดูให้หมด แล้วก็จะประสานหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ในการตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่างด้วยคาดว่าทั้งหมดยังอยู่
ในพื้นที่สกลนครนะฮะ แต่คงไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันแล้ว เพราะต่าง
คนคงต่างแยกย้ายกันหนีซึ่งจะสะดวกในการหลบหนีมากกว่า แต่ อืม
จะไปไหนได้ไกลในช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะก็ไม่เคยเห็นนะผู้
หายไปเลยยังไงสุดท้ายก็เจ้าหน้าที่เจอแล้วก็โดนจับอยู่ดีอะทุกครั้งอะ
แล้วบางคนเนี่ยคดีที่แบบถ้ากลับตัวกลับใจเนี่ย
แป๊บเดียวก็พ้นโทษ ไม่รู้จะหนีออกมาทำไมนะคะ